และพอคลายข้อสงสัยเรื่องสภาพศพของคุณตังโมแล้วเนี่ย
ทนายเดชาก็ถามคำถามต่อเลยนะคะ
แล้วคนที่ปล่อยข่าวว่าคุณตังโมฟันหักบ้าง
แผลถึงกระดูกบ้างรวมถึงนิทานต่าง
ที่มีการแต่งขึ้นมาก่อนหน้านี้
จะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร
อันนี้คือทนายเดชาก็ตั้งคำถามแบบนี้
เพราะว่าทำให้สังคมเกิดความวุ่นวาย
นี่ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันต์
วันนี้ก็เปิดเผยผลชนสูตร
ว่าส่วนตัวเองและแม่ของคุณตังโม

ยืนยันว่าสมองและแกนสมองของคุณแตงโม
ไม่มีรอยช้ำใบหน้าก็ไม่มีรอยช้ำ

ว่าตอนพบร่างแตงโมฟันหัก
บาดแผลที่ต้นขาลึกถึงกระดูกนั้น

ทนายก็บอกว่าอยากถามบุคคลนั้นที่ออกมาพูดว่า
จะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร

มันเป็นเรื่องการโกหกอย่างยิ่งเลยนะจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง
คนเนี้ย นะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง คนก็เลยไปโจมตี
เฮ้ยตำรวจอะไรยังไงทำไมไม่แจ้งข้อหาทำร้าย
ก็มันก็ฟันมันอยู่ครบไงถามว่าคนที่ไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จเนี่ย
จะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรแล้วก็ไอ้บาดแผลที่ขาเห็นนะมันไอ้
ในโซเชียลก็โกหก ไปบอกลึกไปถึงกระดูกไม่จริง
ดูยังไงก็ไม่ถึงกระดูกเขาขยายภาพดึงภาพ
ช่วยกันดูหมดแม่ก็ดูมันก็แค่เอ็นยังเห็นเนื้อ
เห็นอะไรอยู่เพราะฉะนั้นก็โกหกอีก อะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ
นายเดชาพูดด้วยค่ะบอกว่าอยากจะฝากบอกชาวเน็ตอีกว่า
อยากให้สังคมหยุดมโนโดยเฉพาะคลิปที่อ้างว่า
แตงโมถูกตีหัวหรือกระชากผมไม่เป็นความจริง
เพราะว่าคลิปเหล่านั้นสื่อมวลชนถ่ายหลังเกิดเหตุ
โมตกน้ำไปแล้วซึ่งตนเองก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่
ว่าคลิปที่ออกมาทางโซเชียล หนึ่งร้อยหกสิบ คลิปนั้นเป็นคลิปปลอมทั้งหมด
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะเตรียมดำเนินการฟ้องผู้ที่เผยแพร่คลิปปลอม
เพราะทำให้สังคมวุ่นวายในข้อหานำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไปฟังเสียงช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมเนี่ยเอาเรื่องเรื่องจริงมาเล่าคุณดันไม่ฟัง คุณกลับไปฟังเรื่องโกหกทางโซเชียลคลิปครับต่างๆ ที่บอกอะไรนี่กระชากผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แตงโม
ขวดตีหัวก็ไม่ใช่มันเป็นของปลอมหมดเลยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากแตงโมตายแล้วนะครับตกน้ำแล้วแล้วคนที่ถ่ายเป็นผู้สื่อข่าวช่องดังเลยไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาบอกแล้วผมก็รู้จักด้วยคนเนี้ยแล้วก็ไอ้คลิปต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเป็นเรื่องไม่จริง

ว่าการชนสูตรครั้งที่สองจะมีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นส่วนแนวทางการ สอบสวนทางคดี ทนาย เดชาบอ กว่าหลังจาก นี้จะมี การเรียกทั้งห้าคน มา สอบอีก แน่นอน ค่ะ คนก็เลยไป โจมตี ตำรวจอะไรยัง ไงทำไมไม่แจ้งข้อหาทำร้ายก็มันไม่ใช่ฟันอยู่ ครบอะ ถามว่าคน ที่ไป เผยแพร่ข้อมูลเท็จเนี่ยจะรับผิดชอบต่อสังคม อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นยังไง คือคือคือผมหวังว่าอาจารย์หมอพรทิพย์เนี่ยนี่ผมสนับสนุนเต็มที่นะถ้าอาจารย์ฟังอยู่เนี่ย

คนด้วยว่าขอให้ใจเย็นการช่วยกันหาหลักฐานเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะ
อย่าเชื่ออย่าแชร์อย่าฟังความข้างเดียวเพราะตำรวจอาจไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดให้สังคมฟังในตอนนี้
แต่ตำรวจมีหลักฐานทุกอย่างในมือครบหมดแล้ว การที่บอกออกไปทั้งหมดจะทำให้คนร้ายไหวตัวทัน หรือหาทางเดินเกมไปทิศทางอื่น ซึ่งก็จะทำให้การทำงานของตำรวจยากขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนรักแตงโมเชื่อว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของทนายเดชาในวันนี้นะคะ
ขณะที่คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะนี่แหละค่ะหนึ่งในกู้ภัยที่พบร่างของคุณแตงโม
ก็ได้เผยในรายการหนึ่งถึงประเด็นข่าวที่ทนายเดชาพูดเนี่ยนะคะ
บอกว่าเขาพูดตามที่เห็นค่ะโดยเห็นฟันของคุณแตงโมหักไปครึ่งซี่
แล้วก็มีแผลบวมช้ำที่ใบหน้าด้วยตาทั้งสองไม่เท่ากันยืนยันว่าตนเองไม่เคยพูดว่าฟันคู่หน้าของน้องหัก
และที่พูดก็ไม่ได้ลบล้างคดีหรือลบล้างผลชนสูตรของคุณแตงโม พร้อมทั้งยอมรับและเคารพผลการชนสูตรของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วยค่ะ